ถ้าหล่อแล้วติดทีมชาติผมว่ามันก็มันก็น่าติดกับหลายคนนะครับ

ว่าซ้อมดีไปก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบสู้รุ่นพี่ไม่ได้
จริงๆ ท่าทางผมมันก็ดูขี้เก๊กจริงครับ
เพราะว่าแบบผมแบบว่าเวลาผมไม่รู้จักใครอย่างนี้ผมก็

แต่ว่าเราไม่รู้จักเราก็ไม่กล้าไปเล่น

ผมไม่รู้ผมทำตัวไม่ถูกครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ยิงครับ
ตอนเด็กเลยเราเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว

แล้วก็ตอนปฐมแล้วก็ตอนมต้นอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็ค่อนข้างที่จะเล่นบอลเจ็ดคนเยอะครับ
มสามมสี่ครับเขาเริ่มเริ่มส่งเริ่มส่งฟุตซอลให้เล่นเยอะครับ
อาจารย์ที่โรงเรียนโรงเรียนภูเจริญวิทยาคมครับ

แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าผมผมผมชอบในการเล่นฟุตซอลมากมากกว่าครับ
ผมเป็นคนที่ ตัวเล็กครับแต่แต่ว่าผมแบบมีความแบบคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันมันน่าจะมันน่าจะ ไปทางฟุตซอลผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าครับ
จริงก็จะมีเป็นหลีกในจังหวัดนะครับ
เป็นเป็นทุกโรงเรียนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เข้ามาแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้แบบว่าโชว์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในในจังหวัดก็ได้แชมป์มาปีหนึ่งครับแล้วก็ได้พวกรางวัลส่วนตัวอะไรมาบ้างครับ
หลังจากที่จบจบม หก มาเงี้ยใช่ไหมครับไปเรียนที่ธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย
แล้วก็เวลาว่างผมก็ไปเดินสายอะไรอย่างนี้
ก็ที่ผมเล่าไปก็คือผมไปเดินสายที่แฟลตบางนา
แล้วอาจารย์ทูลเขา เขามาเห็นเขาก็เลยให้ผมเข้าไปไปซ้อมครับแล้ว
พอผมไปซ้อมประมาณเดือนนึงเดือนนิดๆอย่างเงี้ยเขาก็บอก
เดี๋ยวปีนี้เขาจะส่งชื่อแข่งลีกเขาเขาจะให้ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็รู้สึกดีใจครับตอนนั้นเพราะมันเป็นความฝันของผมครับ
ในการที่ได้เล่น ฟุตซอลลีกอาชีพครับ
บ้านเขาก็จริงเขาไม่ค่อยเคร่งคัดกับผมเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลหรือว่าจะเป็นเรื่องการเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนเขาก็ให้ผมเลือกใช้ชีวิตของผมเองอะไรเงี้ยเราไม่เราเรา
เรียนไม่ดีแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนครับเราก็เล่นบอล
ไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยครับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยเขาเขาคือเขาโตกว่าเราทุกคนแล้วแบบว่า
เวลาเขาซ้อมกันก็คือแบบไม่ได้มีแบบมาเหยาะแหยะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ฟุตซอลลีกก็ก็มันมันก็เป็นอาชีพอะครับเขาก็เวลาเขาซ้อมเขาก็มืออาชีพกันทุกคนนะครับ
ก็คือจุดที่เราได้ขึ้นมาติดทีมชาติครั้งแรกอย่างนี้ครับ
เราติดทีมชาติตั้งแต่แรกแล้วเราสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ค่อนข้างที่จะโชว์ฟอร์มได้ดีครับแล้วก็เขาก็พอจบเกมเขาก็ให้คนมาขอเบอร์ผมอะไรเงี้ยครับ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังหาแบบว่านักเตะที่แบบอายุน้อยแล้วแบบว่าทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยครับเขาก็มาขอเบอร์ผมครับ
ใช่ครับฟุตซอลอาเซียนครับผลงานส่วนตัวใช่ไหมครับก็ผมว่าก็ทำ ผลงานได้ค่อนข้างค่อนข้างดีครับ
สำหรับเด็กเด็กคนนึงก็ถือว่ารู้สึกว่าเราก็ทำได้ดีนะครับ
เล่นตัวข้างครับ เล่นเล่นตัวข้างเหมือนตอนนี้เลยครับมันเป็นสไตล์การเล่นมากกว่าครับ
การเล่นผมจะเป็นสไตล์ที่แบบว่า ลากเลื้อยแบบใช้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยแบบว่ามันเหมาะเหมาะกับการเล่นด้านข้างมากกว่าครับ
ลูกที่ผมประทับใจครับมันก็ผมว่าผมก็ประทับใจทุกลูก
แต่ถ้าถ้าพูดถึงเกมที่ประทับใจผมประทับใจแมตช์ที่เจออิหร่านมากกว่าครับ
แมตช์ที่เจออิหร่านที่เราแพ้เขาในรอบรองชนะเลิศ
เพราะว่าเราเราเหมือนแบบเราเหมือนจะแพ้แล้วอะ
แล้วแบบว่าเราเราเราสามารถมาตีเสมอได้ไม่ไม่กี่วิอะครับ
แล้วต่อเวลาถึงเราจะแพ้แต่เราก็สู้ได้เต็มที่ครับตอนตอนนั้นครับ
แนวหน้าของเมืองไทยแล้วก็แบบมีนักเตะที่ค่อนข้างแบบดีมากๆครับ
ซึ่งเราเราเราเป็นเด็กเราก็ เราก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะครับเรา
พอเราไปตรงนั้นเรายังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักได้อะไรเงี้ยครับ มันหนัก
มันหนักมากครับทั้งทั้งการที่ว่าเราซ้อมไม่ดีด้วยอะไรด้วยครับ
มันก็เลยแบบว่ามันก็มีคิดบ้างครับ
ผมผมเก่งไปเองมากกว่าเพราะว่า พวกพี่เขาเขาก็ทีมชาติหมดเลย
แล้วแบบว่าเรามาเจอทีมชาติแบบเป็นสิบคนอะไรเงี้ยแล้วแบบโหเราแบบเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย

ก็เลยแบบว่าทำให้แบบผลงานทั้งการซ้อมแล้วก็การลงไปเล่นจริงเงี้ยมันก็ มันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
มีปีหนึ่งที่ผมที่ที่ที่โค้ชเซซ่าได้เข้ามาเงี้ยครับและผมก็ยังขึ้นมาเป็นตัวจริงตัวหลักไม่ได้ครับ
แล้วก็เราเราขอไปเราขอไปพิสูจน์ตัวเองที่ธรรมศาสตร์ครับแล้วก็เหมือนเราได้เรียกความมั่นใจแล้วก็ผมก็คิดว่าผมกลับมารอบนี้ผมจะต้องแบบ
จะต้องแบบเป็นตัวหลักของทีมให้ได้ครับ ใช่ครับก็คือแบบว่าเราโอกาสเราน้อยเราก็เลยต้อง ขอแบบว่าขอเขาอะไรเงี้ยแบบว่าผมขอแบบไปเพื่อที่จะเราจะได้มีเวลาในการลงเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราเราจะได้มี

ก็คอยสอนเราอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กบางบางครั้งเราอาจจะแบบยังคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอแบบว่าเราเราได้ออกไปได้ออกไปที่อื่นแล้วเหมือนว่าเราเราก็แบบเราก็เหมือนเราก็คิดว่าเราเราก็สู้เขาได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็
ผมก็เริ่มจริงจังเลยครับใช่ครับตอนนั้นผมก็เริ่มอยากจะเล่นแล้วครับ
เพราะว่าตอนนั้นอายุก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วผมก็คิดว่าเรา อยู่อย่างนี้มานานนานเกินไปแล้ว
ถ้าสมมุติเราไม่ไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่างผมว่าเรา เราก็จะอยู่ที่เดิมครับ
ผมก็พยายามบอกกับตัวเองครับได้กำลังใจก็คือมาจากตัวเองนี่แหละครับว่าแบบว่าเราเรา
คือเราเราอยากกลับไปจุดจุดเดิมคือแบบว่าเราอยากติดทีมชาติเราอยากแบบว่าได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยว่าพยายามที่จะแบบพยายามที่จะเอาจริงจังกับมันนะครับ

อยากให้ลองไปทดสอบดูผมก็เลยได้ไปครับ
จริงเราก็ได้ประสบประสบการณ์จากผู้เล่นที่แบบต่างประเทศนะครับ

คนญี่ปุ่นเขาจะมีความแบบมานะความอดทนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราเล่นเขาจะจะค่อนข้างเล่นยากครับ

เขาจะให้ไปไปเล่นแล้วครับแต่ว่าผมอะ

วันที่แปด เก้า สิบผมจำได้เลยคือแบบ

แล้วถ้าสมมุติผมไปแข่งเนี้ยผมต้องไปแปดเดือนผมก็โหไม่ไหวอะไร
ผมก็ ผมคิดอย่างเดียวว่าผมแบบ ผมว่าผมคงไปไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยปฏิเสธเขาไปครับ

คือตอนนี้เราเราเราเริ่มความคิดเราเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ยผมว่า
เราไปมันไม่ได้อยู่ยากขนาดนั้นนะผมว่าเราไปไปได้ครับ
ผมพัฒนาในเรื่องของในเรื่องในด้านของความคิดมากกว่า
ที่เราเคยมาเป็นแบบว่า ตัวสำรองอะไรมาเราคิดแค่ว่าไงเราก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยคิดแบบนี้นะครับแบบว่า ซ้อมดีไปก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่าง
สู้รุ่นพี่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอแบบพอมาปีนี้ผมคิดว่าผมผมไม่ต้องเอาแล้ว
ผมต้องได้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมผมจริงจังทั้งการซ้อมทั้งการลงไปแข่ง
ไม่ว่าจะเป็นการนอนการกินอะไรเงี้ยผมความคิดผมเปลี่ยนหมดเลยครับ
ผมคิดว่าพวกเราก็ไม่ได้เล่นกันแย่เท่าไหร่นะครับ
แต่ผมคิดว่าพวกพวกที่เขามาที่เนี่ย ในทีมในอาเซียนเนี่ยเขาก็พัฒนากันหมดแล้ว
แล้วเขามาคือเขาไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มายอมเราไงพี่
เขามาเขาก็ต้องการเป็นแชมป์ครับพี่แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยครับ
คือตอนที่มันลงมาเหลือหนึ่งนาทีผมประมาณหนึ่งนาทีกว่าผมผมยอมรับนะครับว่าว่าผมผมก็มีคิดว่าแบบ แพ้แน่เลยแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็อยากจะทำให้เต็มที่ทั้งระดับสโมสร
เพื่อที่เราจะได้ก้าวขึ้นไป ติดทีมชาติ
ว่าอยากยืนระยะในทีมชาติให้ได้นานที่สุดครับ

ใครที่อยากแบบว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตซอลอาชีพ

แล้วเราก็ไม่ยอมแพ้
แล้วก็เราอย่าออกนอกรู่นอกทางครับ
ผมคิดว่าทุกคน น่าจะมีความสามารถของตัวเองอยู่แล้ว
ผมคิดว่าถ้าถ้าวันหนึ่งเราไม่ย่อท้ออะไรอย่างนี้
ผมว่าเราสามารถมาถึงจุดนี้ได้ครับ